ที่จริงในสามคนนี้ครูอ้วนดูมีโอกาสที่จะมีแฟนมากที่สุดนะ

เขาบอกว่าอธิบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ

ทัศนคติแล้วก็พฤติกรรมของการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงของวันวาเลนไทน์

พบว่าคนที่จะฉลองในเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ย

มีสัดส่วนที่ไม่ต่างกันมากค่ะ
โดยที่บอกบอกว่าผลออกมานะคะ ไม่ฉลองนะคะ
คุณอยู่ในพวกนี้หรือเปล่าคะไม่ฉลอง
ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า อืมดิฉันอยู่กลุ่มนี้แหละ

ดูนี่แสดงว่าคนโสดเยอะกว่าคนนี่เนาะ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปี
และเลือกจะฉลองกับคนรักมากที่สุดก็คือ
จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค อะ เป็นอันว่าในตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเราอยู่ในกลุ่มประเภทไหนนะ อืม
แต่เขาบอกว่าสถานที่ฉลองอะค่ะ ไปทำการสำรวจมาแล้วด้วยว่า
ห้างสรรพสินค้า สามสิบเปอร์เซ็นต์คาเฟ่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ร้านอาหาร สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ห่างจากคาเฟ่สักนิดหนึ่งนะคะ
โดยจะมีค่าใช้จ่ายส่วนรวมในช่วงของวาเลนไทน์เนี่ยเฉลี่ยนั้นอยู่ในประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาท ต่อคนอืม
ซึ่งคิดว่าเป็นเงินสะพัดในช่วงของแค่วันวาเลนไทน์วันเดียวนะคะ อยู่ในจำนวน สองพันสามร้อย ล้านบาท
อย่างน้อยก็ดีจะได้ มี ใช่เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะก็จะดีขึ้นเพราะเขาบอกว่า
จะมีเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งการเฉลี่ยต่อคนนั้นนะกลับมาดีที่สุดในรอบ สี่ ปีนะคะ
ก็แน่นอนเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะที่อาจจะมา ทำความใกล้ชิดไม่ได้นะ ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะมีเทศกาลอะไรต่างๆ ที่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นแบบสอบถามที่ทำขึ้นมา
จะถึงนะไหนเนี่ยวันแสนสิบหรือวันถาม
อยากโดนล่าเหมือนกัน แต่งตัวเป็นกระต่ายเผื่ออยากโดน
แล้วคือยังไงต้มใส่หม้อ แต่ก็ มันหมดยุคลงไม่เนาะไอ้ดงนงดอกไม้ เรา มัน ก็ไม่ใช่ทฤษฎีเอ้ยไม่ใช่ทฤษฎีเขาเรียกวัฒนธรรมของไทยเนาะ
ก็เอาทองมาทำดอกไม้กันไปซื้อกันอย่างนั้น ดีแล้ว พี่มดก็ไม่ขยายความ
ดุ้งกันเป็นแถบ ไม่ตอนนี้เขาจะมีอะไรนะ จากหอมไม่ใช่เหรอ หอมกัน ดอกทองค่ะ
ไม่ใช่เหรอ อ่า อ่าก็บอกหอมกัน เหรอคะ ไม่รู้อะ
เหมือนคนรู้ว่าวาเลนไทน์ไม่มีนัดอะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา